สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นเราพูดถึงประเด็น
จริงแล้วมีหลายคนไปครับก็เล่นทั้งในหลีกรองก็ดี
แล้วก็หลีกสูงสุดด้วยนะครับโดยเฉพาะสองคนที่พูดถึงวันนี้เนี่ย
แล้วก็ธีรทรบุญมาทันครับ
เหตุผลในการเลือกหมายเลขเสื้อระดูการนี้ครับมันก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันไป
พอผลงานดีเป็นตัวหลักของทีม
สโมสรบอกเลยครับว่าเปิดโอกาสให้เลือกหมายเลขได้

ใส่ใส่ได้เลยซึ่งเป็นหมายเลขที่เหมือนกับเป็นจอมทัพของทีมอยู่แล้ว
แต่ว่าเจบอกว่าขอใส่หมายเลขเดิมครับคือหมายเลขสิบแปด
เพราะว่าหมายเลขนี้มันเหมาะกับตัวเอง
แล้วก็คิดว่าเป็นหมายเลขนำโชคก็เลยคิดว่าน่าจะใส่หมายเลขเดิมต่อไปครับ
ก็ ชั่งใจอยู่นานครับว่า จะเปลี่ยนดีไหมหรือว่าไม่เปลี่ยนดี
แล้วก็ ตัดสินใจไม่เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าเราก็ใส่มา หลายปีแล้วครับ
ก็เลยแบบตัดสินใจใส่ต่อดีกว่า
ขณะที่อีกหนึ่งคนครับธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทย
ในฤดูการที่จะถึงนี้ก็เลือกเสื้อหมายเลข๕
แทนที่หมายเลขสามที่เจ้าตัวนั้นใช้ในนามทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็เป็นหมายเลขที่เราคุ้นตาของเจ้าอุ้มอยู่แล้ว
ก็มีการเปิดเผยมานะครับว่าสาเหตุที่อุ้มนั้นต้องใส่หมายเลขห้า
ที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบ
แล้วก็เล่นกับทีมไปมากกว่าสี่ร้อยนัด
แล้วก็เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพันธุ์ในวัยสามสิบสี่ปีระหว่างฝึกซ้อม

หมายเลขห้ากับสิบเก้าตัวอุ้มเองเนี่ยชอบเลขตัวเดียวนะครับ
บนหลังเสื้อแล้วก็เหตุผลสำคัญที่เลือกหมายเลข
ก็เพราะว่าเป็นเลขวันเกิดของภรรยาครับ
ไปดูเรื่องของการหาโค้ชคนใหม่ทีมชาติไทยครับ
โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลอุปนายก
เทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
บอกว่าความขึ้นหน้าในการหาโค้ชเนี่ยเบื้องต้นนะครับ
ส่วนทีมชาติชุดใหญ่ยังไม่มีความคืบหน้า
แต่คนเดียวซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวกระแสที่จะเกิดขึ้นหากว่าผลงานไม่ดีครับ
ส่วนตัวแล้วทางโค้ชเฮงก็บอกว่าชื่นชอบโค้ชคนไทยมากกว่า
เนื่องจากมีความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติและอุปนิสัยใจคอนักเตะ
จากนี้คงจะต้องมีการหารือกับสมาคมอีกครั้งว่าจะมีนโยบายอย่างไร
หรือว่าจะให้ทางโคชโตยคุมทีมต่อไปดีครับ